คนที่ถูกลอตเตอรี่ไปที่ราชบุรี
คุณผู้ชมดูหนังกลางแปลงครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ครับ
ที่นั่นเขามีให้ดู อ่านะฮะนี่แหละครับมานั่งกันเต็มเลยนะฮะ นานมาก
เป็นกิจกรรมที่แปลกตาออกไปนะครับ
เมื่อกลุ่มชาวบ้านในพื้นที่เขาหนองกรวยช้าง
ตำบลรางบัวอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี
จูงลูกจูงหลานเอาเสือมาปูเลยดูหนังกลางแปลงกันนะครับ
เอามาฉายกลางป่าบริเวณทางขึ้นเขาหนองกรวยช้าง

พี่สำรานแก้วยอดอายุห้าสิบห้าปีชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยบอกว่า
เขาเองแหละที่เป็นคนหาหนังกลางแปลงมาฉายสองเรื่อง

แก้บนเจ้าพ่อเขาหนองกรวยช้างหลังจากดวงดีถูกลอตเตอรี่
รางวัลเลขท้ายสามตัวสองตัวได้มาหลายหมื่น
แล้วก็เล่าบอกว่าเมื่อวันที่สามสิบกันยายนที่ผ่านมานะครับ
สักตีสามได้ฝันเห็นเจ้าพ่อ
เจ้าพ่อมาบอกว่าอยากให้รอบศาลมีแต่แสงสีขาว
เขาก็คิดว่าน่าจะหมายถึงจอหนัง
จึงตอบกลับเจ้าพ่อไปว่านะฮะ
จะนำหนังกลางแปลงมาฉายให้ดู

ขอให้ถูกรางวัลในงวดที่ผ่านมา
วันรุ่งขึ้นตื่นมาชวนเพื่อนไปไหว้ขอเลขเด็ดที่ศาลเจ้าพ่อครับ
แล้วก็ซื้อลอตเตอรี่ได้เลข

นอกจากนี้เขายังไปเล่าให้ชาวบ้านในหมู่บ้านฟังด้วย
ชาวบ้านก็ซื้อเลขกันตามเขาบอกว่าถูกกันเกือบทั้งหมู่บ้าน
แหละครับนะฮะพาโชคพาลาบมาให้
บรรยากาศก็คึกคักเยอะเลย
คนมากันไปไหว้ขอพรแล้วก็ขอโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดนะฮะ
ไปกันอย่างต่อเนื่องรวมทั้งเอาเครื่องเส้นไหว้ไปแก้บนกันด้วย
นางเหรียญบุษบาอายุสี่สิบเจ็ดปีเป็นแม่ค้าขายกาแฟโบราณครับ
เอาของเล่นชุดทหารรูปปั้นไก่น้ำแดงประทัดไปแก้บนไอ้ไข่สามนคร
และกุมารทองน้องก้าวหรือว่าเรียกว่ากุมารทองเลิฟเลิฟ กุมาร
หลังจากโชคดีถูกลอตเตอรี่ครับรางวัลเลขท้ายสองตัวห้าเก้า
ฉบับเมื่องวดที่ผ่านมา เบาๆฮะ โอ้โห
แสนสอง เบาๆแสนสองครับ โอ้โห
แล้วก็บอกด้วยว่าเคยมาไหว้ขอพรพระเงินพระทองแล้ว
ลาบก้อนโตเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มาแล้วด้วย
ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหกล้านก็เคยถูกมาแล้ว โอ้โห
โอ้โหพี่สุดยอดชีวิตพี่จริง
ล่าสุดนะครับก็ดวงดีถูกลอตเตอรี่อีกครั้ง
ก็เลยรู้สึกศรัทธาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่วัดนี้เป็นอย่างมากครับ
ค่ะแรงศรัทธามีต่อเนื่องไปต่อเลยนะคะ
ไปไหว้พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมาคุณผู้ชมค่ะ
คนยังแห่ไปกันเยอะที่บ้านดุงอุดรธานีนะคะ
พิธีบวงสวงเปิดทรัพย์รับโชค
บางคนบอกว่าไปพิธีนี้แล้วก็ปุ๊บปั๊บรับโชคเหมือนกันนะ

ในพิธีมีการไล่รำพ่อปู่แม่ย่าด้วยนะคะ
บางคนก็บอกว่าอยู่ดีมีอาการคล้ายกับถูกแฝงร่าง
ออกอาการรำท่าทางผิดปกติอยู่ตั้งนาน
คุณผู้ชมดูนะคะจังหวะนี้ค่ะ
คล้ายกับงูเลื้อยไปเลื้อยมา
ญาติเองต้องประคองตัวเอาไว้นะคะ
สุดท้ายอาการกลับมาเป็นปกติค่ะ
แล้วแน่นอนว่าบรรดาคนที่ไปก็ต้องไปส่องใช่ไหมในขันน้ำมนต์
บางคนก็บอกว่าเห็นเหมือนกันบางคนว่าเห็นไม่เหมือนกัน
สองตัวสามตัวก็แล้วแต่จินตนาการนะคะ